เจ้าหน้าที่กู้ชีพโพสต์เอาไว้ให้คุณผู้ชมช่วยดู
ว่ามีรถกระบะบรรทุกคันหนึ่งนะคะ
มาขับจี้ท้ายรถที่เขามีคนเจ็บคนป่วยอยู่ในรถกู้ชีพ อืม
จี้อย่างเดียวไม่พอเปิดไฟผ่าหมากไฟฉุกเฉินนะคะ
อย่างนี้จี้ท้ายรถตลอด
แล้วก่อนจะมาจี้ท้ายรถเนี่ยนะเคยขวางหน้ารถกู้ภัยมาก่อน
โอ้โห เขาบีบแต่เขาบอกให้หลบพอหลบปุ๊บ
มาจี้ท้ายแบบเนี้ยลองไปดูคลิปค่ะ
ครับ เปิดไฟเปิดเสียงวิ่งตามทำไมครับ ไม่ต้องมาเปิดทำมา

นี่นะคะในรถ กู้ชีพกู้ภัยเขาเป็นคนถ่ายคลิปภาพเอาไว้ แล้วเขาก็ถ่ายในรถเขาเองยืนยันว่ามีคนเจ็บคนป่วยอยู่ในรถจริง ๆแล้วรถกระบะบรรทุกคันนี้ทำไมถึงมาขับรถจี้ท้ายเปิดไฟฉุกเฉินแล้วจี้แบบ ใกล้มาก ครับอืม ครับ เออ คำถามคือถ้ารถกู้ชีพกู้ภัยเขาเบรก แล้วรถที่ตามมามาชน แล้วเขามีคนเจ็บคนป่วยอยู่ในรถ อืม ครับ ถูกต้อง
มันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วก่อนหน้าที่จะมาจี้ท้ายเคยอยู่ข้างหน้ารถกู้ชีพมาก่อนไง เขาบีบแตรไล่เขาแบบต้องเปิดเสียงอยู่นานอะ หลบหลบแล้วมาต่อท้ายแล้วจี้ท้ายแบบนี้ วันนี้ทีมข่าวไปคุยกับคนถ่ายคลิปนะคะ คือนายสุรชาติชินรักษาเป็นเจ้าหน้าที่ติดรถพยาบาลขออ๋อเหรออ่า อ่า ครับงบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งก็เอาคลิปจากกล้องหน้ารถ

แต่หลบแบบไม่เต็มเลนจนรถพยาบาลต้องเบี่ยงออกขวาเพื่อคร่อมเส้นเหลืองแล้วก็แซงไปพอรถพยาบาลแซงได้แล้วกระบะคันนี้คันเดิมเบี่ยงกลับเข้ามาแล้วขับจี้ท้ายอย่างที่เห็นในคลิปเลยอ่ะครับเขารู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยเลยหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิปแล้วรถกระบะเนี่ยนะคะขับจี้ท้ายรถพยาบาลอยู่แบบนั้น
ก็มันมันไม่ไม่ควรที่จะมาจี้ตูดขนาดนี้ครับเพราะว่าการจี้ตูดของเขามันไม่ได้จี้ใกล้ครับ มันไม่ได้จี้ไกลมากมันจี้ไม่ไม่เกิน ไม่เกินห้าสิบเมตรไม่ไม่แค่นี้ตัวพี่กับตัวผม
คือ รถเราใช้ความเร็วอยู่ที่เก้าสิบ ถ้าเกิดมีอะไรตัดหน้ามาเราเบรกกระทันหันก็คือพี่ก็คงเบรกไม่ทันนะครับ ก็ต้องชนตูดอยู่แล้ว
พอชนตูดมาเนี่ยคือคนป่วยอยู่หลังรถต้องให้ออกซิเจน
แล้วถ้าเกิดชนมากระแทกคนป่วยตกเตียงมา

ออกซิเจนหลุดจาก เขาออกมาอย่างเงี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่ครับเพราะเราก็ไม่รู้ว่าว่าอันนั้น
ก็อยากฝากเตือนว่าอย่าทำเลยดีกว่าพี่
ดีกว่าทำแล้วมายกมือขอโทษที่หลังมันมันแก้ไขอะไรไม่ได้ครับ
ก็นี่แหละค่ะเจ้าหน้าที่ของรถพยาบาล
อย่างที่พูดถูกต้องทุกอย่างเลยอะครับ
ไม่รู้จริงว่าตอนนั้นคนขับรถกระบะคิดอะไรอยู่
แต่พฤติกรรมมันไม่เหมาะสมไม่สมควรทำอย่างยิ่งนะคะ
ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมามาชนท้ายรถพยาบาลขึ้นมา
จะเกิดอะไรขึ้นคนไข้ตกเตียงสายออกซิเจนหลุดนั่นหมายถึงชีวิตเขาเลยนะ นะคะ ครับ หรือว่าจะอะไรจะเกาะขบวนเหรอ
คือไม่เข้าใจเลยหาคำตอบให้ไม่ได้จริง
สาเหตุที่ไปขับจี้ท้ายมันจะแบบมีเหตุผลอะไรอะ
พอหลบให้แล้วเลยจะตามขบวนหรือยังไงแต่มันเสี่ยง